มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
พูดถึงดอยสุเทพที่จังหวัดเชียงใหม่การเดินทางไปได้หลากหลายรูปแบบนะคะ
บางคนมีเวลาน้อยขับรถขึ้นไปเลยอันนี้สะดวกรวดเร็วนะคะ
แต่ว่าบางคนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาชอบจะเดินขึ้นไป
เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติย้ำว่าเป็นทางเดินนะคะ
แต่มีกลุ่มรถจักรยานยนต์วิบากเขาขี่ผ่านเส้นทางนี้เป็นเส้นทางแคบ
คนที่เขาเห็นนะคะเขาบอกว่าเป็นห่วงเรื่องของสภาพธรรมชาติด้านข้าง
มันจะถูกทำลายโดยเฉพาะเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นทางผ่านท่านบอกว่าเห็นแบบนี้ถ้าไม่ดีแล้ว
โพสต์คลิปคลิปนี้ในช่วงที่จักรยานยนต์วิบากเนี่ยเอาไปลงในโลกโซเชียลดีกว่า
ให้เขาตัดสินกันดีกว่านะคะดูคลิปกันค่ะ

เขาบอกว่าเป็นทางเดินลัดขึ้นไปเที่ยวดอยสุเทพนักท่องเที่ยว
บางคนที่เขาไม่ขับรถขึ้นไปเขาก็เดินกันไป
เพื่อเป็นการชมธรรมชาติสองข้างทาง
แต่ภาพที่ปรากฏมีรถจักรยานยนต์วิบากประมาณสามคัน
ขี่ขึ้นไปค่ะและนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ที่เห็นที่กำลังจะเดินเข้าไปช่วยเนี่ย
เขาเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติอยู่นะ
แต่ไปพบไปเจอไปเห็นเหตุการณ์พอดี
และมีนักท่องเที่ยวคนอื่นเห็นเหตุการณ์เหมือนกัน
แล้วก็ถ่ายคลิปนี้เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
คนที่แชร์คนสำคัญเลยที่ทำให้เรื่องนี้เป็นข่าวขึ้น
ก็คือพระมหาสง่าชัยวงศ์เป็นเจ้าอาวาสวัดผาลาดบนดอยสุเทพ
โพสต์คลิปคลิปนี้เอาไว้นะคะโดยบอกว่า
รถจักรยานยนต์วิบากแอบขึ้นไปใช้เส้นทางเดินป่าขึ้นดอยสุเทพ
ที่เปิดให้เดินเท้าเพื่อศึกษาธรรมชาติเท่านั้น
แต่กลับพากันมาขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นไป
แล้วก็โพสต์เตือนสติหนึ่งคำหนึ่งประโยคไม่ใช่ผู้เจริญไม่ใช่บัณฑิต
คลิปที่คุณผู้ชมเห็นก็จะมีรถจักรยานยนต์วิบากนี่แหละนะคะ
พยายามขี่ผ่านเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติ
ช่วงหนึ่งเนี่ยไปไม่ได้ค่ะ ธรรมชาติลงโทษนะคะ
ล้มลงล้มถึงสองครั้งนักท่องเที่ยวที่เห็นเขาก็พยายามจะเข้าไปช่วยนะคะ
เขาบอกว่าไปถามคนเชียงใหม่บอกเส้นทางนี้รู้จักกันไหม
บอกเป็นเส้นทางเดิมสมัยบรรพบุรุษเลย
ชาวเชียงใหม่ทราบกันดีว่าเป็นเส้นทางเดินเท้าขึ้นสู่ยอดดอยสุเทพ
ศึกษาธรรมชาติเพราะว่าผ่านป่าผ่านเขาผ่านลำห้วย
และก็ผ่านวัดผาลาศซึ่งเจ้าอาวาสท่านเอาคลิปคลิปนี้มาลงนั้นนะคะ
ประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้เส้นทางนี้ในการศึกษาธรรมชาติ
พอมีการโพสต์คลิปคลิปนี้ออกไปชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นนะคะ
เป็นการต่อว่ากลุ่มรถจักรยานยนต์บอกไม่มีจิตสำนึกเลย
ไม่คำนึงถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับทรัพยากรธรรมชาติ
โดยเฉพาะผืนป่าดอยสุเทพนะคะ
ตอนแรกยังไม่ทราบว่าเป็นกลุ่มจากไหน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนอกจากดูคลิปแล้ว
โทรศัพท์ไปพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสแล้ว
ไม่พอค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะคะ
ไปพบกับพระมหาสง่าชัยวงศ์เจ้าอาวาสวัดป่าวัดผาลาศ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เย็นเมื่อวานนี้ค่ะมีนักท่องเที่ยว
ระบุว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติสามคน
ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นไปศึกษา
ตามเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติซึ่งถือว่าไม่เหมาะสม
ชาวต่างชาติเขาคงไม่รู้ท่านบอกนะ
ชาวต่างชาติเขาคงไม่รู้กฎระเบียบของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย
จึงขี่ขึ้นมาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
ท่านอยากฝากไปถึงผู้ประกอบการให้เช่ารถจักรยานยนต์

บอกเขาหน่อยสิว่าเส้นทางไหนมันไปได้มันไปไม่ได้เนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ทางหัวหน้าด่านตรวจป่าไม้อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย
ได้นำเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเดินสำรวจเส้นทางที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นไป
พบว่าต้นทางทางเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติ
อยู่บริเวณหลังสถานีทวนสัญญาณของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
จากการเดินสำรวจแล้วก็มีการทำรั้วเพิ่มเติม
หลังจากที่ทำรั้วแล้วนะคะ ป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวเอารถจักรยานยนต์ขึ้นมาขับขี่ในเส้นทางนี้ต่อไปได้อีกค่ะ
นี่เป็นการป้องกันของทางเจ้าหน้าที่แต่ว่าก็ขอความร่วมมือแหละนะคะ
ผู้ประกอบการในพื้นที่บอก ทางด้านของนักท่องเที่ยวเขาหน่อยบางทีเขาก็ไม่ทราบ อืม ค่ะ